วันนี้รัฐบาลออกมาแถลงถึงเรื่องปฏิทินการเลือกตั้งสส
และการทำงานของรัฐบาลและคอสชนะครับ
โดยยืนยันว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามกรอบเวลา
ที่การเลือกตั้งสสนั้นจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ติดตามพร้อมกับความเคลื่อนไหวด้านการเมืองอีกหลายเรื่องครับ
หลังจากกกตประกาศรายชื่อสสแล้ว
ภายในสามวันให้คสช.พิจารณาขีดเส้นใต้คำว่าพิจารณา
แปลว่ายังไม่ประกาศนะ พิจารณารายชื่อสมาชิกวุฒิสภาให้จบครบ สองร้อยห้าสิบ คน

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันสุดท้ายที่คสช.ต้องคัดรายชื่อสวให้ครบ สองร้อยห้าสิบ คน
เป็นคำแถลงของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ที่ชี้แจงถึงปฏิทินการทำงานของรัฐบาล
เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้ง
โดยระบุว่าหลังพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
การเลือกตั้งสอสอมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
จะมีการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
พร้อมทั้งปลดล็อกคำสั่งคสช.ให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมทางการเมืองได้ตามมา
ซึ่งคาดการณ์ว่ากกต.จะประกาศให้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันเลือกตั้ง
เท่ากับว่าจะสามารถประกาศผลและเปิดประชุมรัฐสภานัดแรกได้ในวันที่ แปด พฤษภาคม
ขณะที่ความเคลื่อนไหวหลังจากสหภาพยุโรปขอส่งตัวแทนมากกว่า สองร้อย คน
เข้าร่วมสังเกตการการเลือกตั้งและตรวจสอบการทำงานของรัฐอย่างละเอียดนั้น
นายอิทธิพลบุญประคองประธานกกตระบุว่า
การเลือกตั้งในไทยทุกครั้งที่ผ่านมาไม่เคยมีคำขอในลักษณะนี้มาก่อน
จึงต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
โดยหากเข้ามาในลักษณะสังเกตการเชิงสร้างสรรค์ไม่สร้างปัญหาต่อกระบวนการเลือกตั้งก็ไม่มีเหตุผลจะต้องปฏิเสธ
ซึ่งกกตเตรียมเชิญทูตต่างประเทศมาชี้แจงถึงเรื่องการจัดการเลือกตั้งในไทยในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ด้านพักเพื่อไทยทั้งนายนพดลปัทมะและนางระดาวันวงศรีวงศ์
ประสานเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลไทย อนุญาตให้ตัวแทนต่างชาติเข้ามาสังเกตการณ์การเลือกตั้งครั้งนี้
โดยระบุว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องปิดกั้น หากมั่นใจในศักยภาพการจัดการเลือกตั้ง ว่าจะเป็นไปอย่างเสรีและเป็นธรรม
ก็ควรเปิดกว้าง เพราะเท่ากับช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับประเทศอีกทางหนึ่ง
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพรรคชาติไทยพัฒนาหลังจากที่วันนี้มีกระแสข่าวว่า
จะย้ายไปอยู่พักภูมิใจไทย
นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลบิดาของทั้งสองคนบอกว่า
หากลูกตัดสินใจอย่างไรตัวเองก็เคารพ

หากลาออกจริงก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหากับพรรคชาติไทยพัฒนา
และส่วนตัวยังอยากให้ลูกอยู่กับพักต่อไป
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ที่เตรียมเปิดให้สมาชิกพรรค
ลงคะแนนอย่างเสียงเลือกตั้งหัวหน้าพักเป็นวันสุดท้าย
ก่อนจะทราบผลในช่วงค่ำวันเดียวกันนั้น
ล่าสุดในองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรค
เชิญชวนสมาชิกพักประชาธิปัตย์
ในกรุงเทพภาคกลางและภาคเหนือ
มาลงคะแนนได้ณที่ทำการของพรรคในภาคต่างๆ
รวมไปถึงที่ทำการพักณถนนเศรษฐศิริ
พร้อมกล่าวขอโทษที่มีปัญหาเรื่องระบบ
โดยเฉพาะสมาชิกที่ใช้โทรศัพท์ ไอโฟน
หลังจากพบปัญหาด้านความปลอดภัย
ทำให้ต้องยกเลิกการลงคะแนนผ่านระบบนี้